คุณผู้ชมจำได้ไหมคะตอนที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ห้ากันยายนในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี
มีคนมาต้อนรับเยอะเลยหนึ่งในนั้นคือยายแขมอายุแปดสิบกว่าแล้วอะค่ะ
ยายมารำมโนราต้อนรับ อ๋อเมื่อวันจันทร์ที่แล้วใช่ไหม
พี่อุ๋ยแต่น่าตกใจมากนะเมื่อคืนยายแขมถูกคนเมาคลุ้มคลั่ง
เอามีดฟันหลังกลางงานศพ คุณยายแกเข้าโรงพยาบาล
แต่คุณยายแกได้กำลังใจที่ดีมากบิ๊กป้อมวีดีโอคอลคุยกับแกในโรงพยาบาลเลยอะ
แต่เดี๋ยวย้อนไปดูตอนที่แกรำมโนราต้อนรับบิ๊กป้อมก่อนนะคะ
ยายแขมเครือวันอายุ แปดสิบเอ็ด ค่ะ
ครูมโนราชื่อดังของจังหวัดกระบี่ซึ่งก็มาต้อนรับพลเอกประวิตร
ลงพื้นที่ที่จังหวัดกระบี่เมื่อห้ากันยายนคุณยายแกแข็งแรงมากนะคะ
ร่ายรำงดงามมากจริงจริงแต่น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
เมื่อคืนนี้ยายแข็มถูกผู้ชายคนนึงเมาคลั่งทำร้ายร่างกาย
ในวัดธรรมาวุฒิสรนารามที่ตำบลปากาศัยระหว่างแบบจัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพอยู่เลยอะ
ถูกฟันเข้าที่ต้นคอค่ะแผลยาวเจ็ดเซนติเมตร
รีบนำส่งโรงพยาบาลเหนือคลองเย็บไปห้าเข็มอาการปลอดภัยแล้ว
ผู้ก่อเหตุคือนายอมรศักดิ์รักเกื้ออายุสี่สิบสองนะคะเมานะคะคลั่ง
แล้วนี่ที่น่านเละเทะแบบนี้ ชาวบ้านรุมประชาธรรม อืม อ่า
เมาไงแล้วไปก่อเหตุกับคนแก่ชาวบ้านรับไม่ได้
รุมประชาธรรมจนหน้าเละเป็นแผลยับเยินเลยนะคะ ครับ
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยยายแข็มกำลังทำหน้าที่เป็นโคศกนำสวดพระอภิษฐรรมอยู่ค่ะ
อยู่ในสาราของวัดนายอมรศักดิ์เมาเดินถือมีดพระเข้ามาในวัดเฉยเลย
แล้วตรงไปฟันยายแข็มเลยจนแกล้มอะค่ะ
คนในวัดก็ช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้แล้วเรียกกู้ภัยนำตัวยายแข็มส่งโรงพยาบาล
ตอนที่กำลังช่วยยายแข็มเนี่ยนะคะคือนายอมรศักดิ์เหมือนกับว่าจะวิ่งไปทำร้ายชาวบ้านซ้ำด้วยนะ
ตอนนั้นตอนที่แบบจับตัวกันแล้วเอาไม่อยู่อะค่ะ
ก็เลยสุดท้ายโดนรุมประชาธรรมซะหน้าเยินเลย
กลบปากฟกช้ำไปทั้งตัวตัวผู้ก่อเหตุเองก็ต้องส่งโรงพยาบาลนะ
เพราะว่าบาดเจ็บเหมือนกันนะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอาการของยายแขมนิดนึง
อยู่ห้องพิเศษโรงพยาบาลเหนือคลองคุณยายอาการดีขึ้น
สามารถลุกนั่งพูดคุยกับลูกหลานได้ ครับ
ก็ยังเจ็บนิดหน่อยบาดแผลแกนะคะที่คอด้านหลังค่ะ
เห็นไหมคะที่มีแบบพันแผลผ้าก๊อสอยู่อะ โอ้โหดูสิ
แต่แกกำลังใจดีมากนะแกก็เล่าให้ฟังว่าไปทำหน้าที่พิธีกรงานศพแม่ชีที่วัด
ระหว่างที่นำสวดเตรียมถวายปัจจัยให้พระด้วยความที่คุณยายก็ยืนหันหลัง
หันหลังให้คนมาร่วมงานก็เลยถูกฟันเข้าที่คอ
ตอนนั้นความรู้สึกคือเหมือนโดนไฟช็อตแล้วคุณยายก็น็อกหมดสติล้มไปเลย
ผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่านายอมรศักดิ์ยายแข็มบอกว่าโหรู้จักกันดี
ครับชอบมาขอข้าวที่วัดเป็นประจำไม่น่าเชื่ออยู่ดีดีจะเมาคลุ้มคลั่ง
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
หน้าที่ของยายคือเป็นพิธีกรในหมู่บ้าน เป็นพิธีกรงานศพบ้าง
งานขึ้นบ้านใหม่มั่งทุกงานแหละเป็นพิธีกรกำลังอุทิศทานอยู่
ยายเข็มก็ยืนหันหลังยืนหันหน้าไปหาพระ แล้วก็ ป้าเข็มก็ได้ยินว่าปั้ง
ดังนัดเลยป้าเข็มก็ปึ๊บทันทีแล้วก็หลังจากนั้นทั้งไมค์ทั้งตัวเอง
ไม่รู้ว่าล้มหรือใครไปรับนะ อ่าก็ลืมไปเดียวหนึ่ง อืม
เดี๋ยวก็มีหมอสุด ซึ่งเป็นลูกหลานในบ้านนั่นแหละ
ก็มาเขย่าที่หน้าอกแล้วก็เรียกยายเข็มยายเข็มจ้าจ้าจ้า
ยายแกไม่รู้สึกตัวแล้ว แต่คุณผู้ชมดูตรงนี้นิดนึงนะคะ
ระหว่าง ที่ยายแขมรักษาตัวอยู่ ที่โรง พยาบาลมีเซอร์ไพรส์มี กำลัง ใจ ไปให้คุณยายเป็น พิธีกรใน หมู่บ้านพิธีกร นาง สม
ทำไมฮะ ตำรวจต่อสายวีดีโอคอหาบิ๊กป้อม เหรอ
คุยกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรี
คุยแบบวีดีโอคอลเห็นหน้ากันเลยนะไม่ใช่แค่ส่งเสียงนะคะ ครับ
โอ้โหพลเอกประวิทย์บอกว่าขอให้หายไว จะแวะไปเยี่ยมอีก
แขมก็บอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วคิดถึงพลเอกประวิตรค่ะ
ถึงด้วย ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ห่วงนะเป็นห่วงนะหายไวๆนะครับ จ้า ค่ะค่ะปลอดภัยแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะปลอดภัยแล้วค่ะ ค่ะ ปลอดภัยแล้วนะ นะเป็นห่วง เดี๋ยววันหลังไปกระบี่จะไปเยี่ยมอีกนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะก็อยู่ในหัวใจของยายเข็มไปตลอดแล้วล่ะค่ะ ครับครับครับขอบคุณมากครับ หายไวๆครับ หายไวๆครับ เป็น ห่วงครับ

นี่ค่ะ อยู่ในใจของยายแขมไปตลอดแล้ว นี่

ใช่ค่ะก็คือวีดีโอคอลคุยแบบเห็นหน้า
ให้กำลังใจยายแข็มแบบนี้ค่ะ

เนี่ยเซอร์ไพรส์นะ ใช้ใจบันดาลแรงเลยนะอย่างนี้
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
นายอมรศักดิ์อายุก็สี่สิบกว่าแล้ว
เมายาคลุ้มคลั่งอลวาดแล้วก่อเหตุแบบนี้
ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ที่สพเหนือคลอง

แต่ก็เหมือนกับนี่นี่หน้าก็เป็นแผลเต็มเลยนะคะอืม
แต่ปรากฏว่าพอตรวจร่างกายไม่ได้มีสารเสพติดในร่างกาย อ้าวเหรอ

อาจจะเป็นเมาเหล้า เมาเหล้า

ผิดอยู่ดีไปก่อเหตุแบบนี้นะคะ

ค่ะ ตกใจ ใช่ค่ะ ตกใจ ตอนที่เกิดเหตุ อ่า

บิ๊กป้อมเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อนกัน เออรุ่นน้องรุ่นน้องวัยใกล้ๆกัน ค่ะ หรือว่าเป็นน้องสิคะ